ไปต่อกันที่ฉะเชิงเทราค่ะ อันนี้เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านจากผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาก็จะมาทำให้ดีขึ้นแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าชาวบ้านเดือดร้อนกว่าเดิมนะคะ
ทางระบายน้ำหน้าบ้านเนี่ยทำแล้วไม่เรียบร้อย
พอฝนตกน้ำก็ท่วมดินซุดค่ะ อืม
นี่คือสภาพที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาค่ะเขาบอกว่าฝนตกในรอบหลังๆเนี่ย
เดือดร้อนไปตามตามกันเลย นะคะ เนี่ยค่ะ สุดเยอะนะเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าอัดอั้นตันใจนะคะกับการที่ผู้รับเหมาเนี่ยค่ะ
มาทำทางระบายน้ำเขากลัวว่าน้ำที่มันท่วมขังอยู่เนี่ย
จะไปกัดซะหน้าดินแล้วก็ดินที่บ้านทำให้ร้านค้าพัง
แล้วก็จะส่งผลกับตัวบ้านได้เนี่ยค่ะคือมันยังไม่เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็น้ำน้ำฝนมันก็น้ำมันก็ท่วมแบบนี้ค่ะ
เวลาจะเข้าบ้านก็ต้องเอาไม้พาดไว้แบบนี้อย่างคุณรีนะคะ
หนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยบอก
เนี่ยลูกค้ามาเสริมสวยเนี่ยเคยตกไปแล้วนะคะเธอเองก็ทำได้เพียงแค่เอาแผ่นไม้มาวางไว้สำหรับ
ให้เดินข้ามได้เท่านั้นเองข้ามไปข้ามมา
ลูกหลานก็ต้องคอยระวังกลัวว่าจะตกลงไปค่ะ
แล้วก็ยังกังวลปัญหาน้ำจะกัดเซาะเข้ามาถึงตัวบ้านอีก
โอ้โหมันก็น่ากังวลจริงนะคะ
เขาบอกว่าจากเดิมเนี่ยก็เป็นร้านขายของชำแบบนี้
ลูกค้าก็ต้องเข้ามาซื้อของใช่ไหมคะ
แต่พอผู้รับเหมามาขุดลอกดิน
แล้วงานมันค้างคามากว่าสองเดือนเป็นแบบนี้

น้ำก็ไหลกัดซ้อน้ำก็ขังฝนตกหนักทุกวันค่ะ

ชาวบ้านเด็กรถมอเตอร์ไซค์ตกลงไป

เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีอยากจะร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
อย่างน้อยพวกรูเนี่ยที่จะทำมาใหม่มันต้องแคบกว่านี้
แคบกว่านี้เพราะไม่งั้นจะ
ก็คือชาวบ้านก็จะตกอย่างนี้ตลอด

เพราะเด็กอะเด็กเด็กขาไม่ใช่ไหนแค่ไหนเดียวเดียวเองใช่ไหมแล้วเด็กถ้าวิ่งเล่นเนี่ย
ผู้ใหญ่ห้ามทันไหม อ่า
เรื่องนี้นะคะนายบุญนาคพรพฒนมาศนายกอบตคลองตะเกรา
รวมถึงนายสุรเดชชายชาญชัยวัฒน์ประธานสภาอบตคลองตะเกรา
วันนี้ไปลงสำรวจพื้นที่ค่ะ
แล้วก็พบว่าหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองคอก
ซึ่งเป็นที่ที่ผู้ปกครองต้องมาส่งลูกหลาน
ก็มีสภาพที่น่าหวาดเสียวเช่นเดียวกัน
มันก็เป็นอันตรายนะคะมันมีเหล็กโผล่ออกมาด้วยเนี่ยค่ะ

โอ้โห นี่ตกลงไปแย่เลยนะ
มามอไซค์หรือจักรยานทำยังไง คุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกันแล้วก็คือ

สภาพเรื่องที่กุ้งที่กั้นก็ไม่มีด้วยนะคะทั้งสองท่านนี้บอกว่ารับปากชาวบ้านเดี๋ยวจะประสาน

แล้วบอกว่าถึงแม้ว่าการทำรางระบายน้ำ
จะไม่ใช่งบประมาณของอบตคลองตะเกราเป็นผู้ดำเนินการ
แต่จะไม่นิ่งนอนใจค่ะจะดูแลช่วยเหลือ
เพราะว่าแบบนี้ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ

ก็หวังว่าจะเสร็จได้โดยเร็วที่สุดนะคะ

รีบรีบ อันตรายจริงนะคะจุดนี้เป็นจุดที่ผู้ปกครองมาส่งลูกหลานด้วยนะคะ